ข่าวนี้เขาบอกว่ามันผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยคดีก็ไม่คืบหน้านะ
คือเหตุการณ์นี้ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปีครับถูกภรรยาเนี่ย
คือใช้มีดแทงที่หน้าครับหลายแผลหลังจากนั้นขังในห้องน้ำที่ห้องพัก
แถวลาดพร้าวซอยหนึ่งเนี่ยนะครับ เพื่อนร่วมงานแปลกใจไม่เห็นหน้าครับ
ก็เลยมาตามหาที่ห้องพักปรากฏว่าตอนที่ไปเจอคุณผู้ชมครับ
สภาพเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะฮะปางตายแล้วเนี่ยนะครับ
พอไปรักษาตัวสามวันปรากฏว่าเสียชีวิตครับ ค่ะ
วันนี้คุณยอดครับเป็นพี่ชายของนายโชคชัยอายุสี่สิบสองปี
ผู้ตายเนี่ยมาร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังครับ
ช่วยประสานตำรวจสนพหลโยธินนะครับติดตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อย
เพราะว่าคุณยอดบอกว่าน้องชายเขาเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หกตุลาคม
นี่ก็ผ่านไปหลายอาทิตย์แล้วนะสามอาทิตย์นะครับ
ระหว่างรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีครับ
น้องชายนั้นอาชีพเป็นรปภ อาศัยอยู่กับภรรยาชื่อว่านางวงเดือนอายุห้าสิบปีครับ
น้องชายเนี่ยโดนนางวงเดือนทำร้ายร่างกายเอามีดแทงที่หน้าเป็นแผลครับ
และอย่างที่ผมเล่าก็คือว่าจับขังในห้องน้ำห้องพักซอยลาดพร้าวซอยหนึ่งเนี่ยนะครับ
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม ส่วนตัวครับ ทางเมียของน้องชายก็ออกไปทำงานตามปกตินะฮะ
วันรุ่งขึ้นครับ เพื่อนน้องชายเห็นผิดสังเกตไม่ออกมาทำงานก็เลยมาหาที่ห้องพัก
ก็เจอน้องชายถูกขังในสภาพปางตายครับมีแผลถูกแทงที่หน้าหลายแห่ง
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากนั้นก็ไปประกอบพิธีศพนะครับ
ที่จังหวัดสกลนคร คุณยอดเนี่ยบอกว่าน้องชายครับคบกับนางวงเดือนตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับ
โดนทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งเวลาเมียเมาคุณผู้ชมครับลงไม้ลงมือตลอดเลยนะ
เคยใช้มีดฟันแขนครับตอนนั้นเย็บไปสามสิบแปดเข็มพี่เต้นคุณผู้ชมฮะสามสิบแปดเข็มโดนกระทืบจนซี่โครงหักครับ
เอาสากตีหัวก็มีเงินเดือนครับเดือนละสองหมื่นบาทน้องชายให้เมียหมดเลยครับ
ให้ใช้เดือนละ หนึ่งพัน บาทครับมันจะไปพอกินอะไรนะ หนึ่งพัน บาทนะฮะ
ส่วนที่ตัดสินใจมาขอให้คุณกันจอมพลังช่วยครับ
เพราะจนถึงป่านนี้เขาบอกเขาบอกอย่างนี้นะ
ว่าฝ่ายหญิงยังไม่ถูกดำเนินคดีครับ

ก็ด่า อะไรเหมือนไม่พอใจอะไรกันเขาใช้แต่อารมณ์อะครับ

ครับน้องผมเป็นที่รองรับอารมณ์ตลอดเลย

ครับผมเคยเตือนแล้วครับตั้งแต่ทะเลาะกัน
บอกให้เลิกเลิกได้ก็เลิกแต่น้องผมไม่ยอมเลิก
ครับ ว่ารักผู้หญิงคนนี้มากขนาดนั้นเลย ครับ

ทางผู้กำกับสนประหลโยธินครับ
บอกว่าหลังเกิดเรื่องนั้นแจ้งข้อหานางวงเดือนนะ
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

เพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นมามอบตัว
ส่วนคดีครับอยู่ในระหว่างการรออายการสั่งฟ้อง
ส่วนพยานแวดล้อมบอกว่าทั้งสองฝ่าย
มักอ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายโดนทำร้ายก่อนครับ

ตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอีกครั้ง
จากนั้นคุณกันจอมพลังพร้อมกับทางคุณยอด

ซอยลาดพร้าวซอยหนึ่งครับคุณผู้ชม สภาพห้องเนี่ยนะครับ อ่า
ก็เขาบอกว่ามีบางของใช้บางส่วนหลงเหลือนะครับ
ผนังห้อง มีคราบ คล้ายคราบเลือดอยู่เต็มผนังนะฮะ โอ้นี่ค่ะ
ส่วนนางวงเดือนครับหลังเกิดเรื่องหนึ่งวันย้ายออกไปแล้ว
น่าจะกลับบ้านเกิดเขาบอกบ้านเกิดอยู่อำนาจเจริญครับ
ยังค้างค่าเช่าอีกหนึ่งเดือนเป็นเงินทั้งสิ้น สามพัน บาทด้วยกันนะครับ ค่ะ

หนึ่ง เดือนแล้วนะคะยังไม่คืบหน้า คดีนี้ ครับ